ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินของไต้หวันก็ได้กล่าวขอโทษชนพื้นเมืองอย่างเป็นทางการ
ต่อความไม่เป็นธรรมต่างที่ชนพื้นเมืองได้รับนะครับ
โดยถือว่าเป็นผู้นำคนแรกของไต้หวันที่กล่าวขอโทษชนพื้นเมืองอย่างเป็นทางการ
โดยผู้นำหญิงไต้หวันก็ได้กล่าวขอโทษต่อหน้าผู้แทนจากชนพื้นเมือง
เผ่าที่เข้าร่วมพิธีต่อความไม่เป็นธรรมต่างที่ชนพื้นเมืองได้รับมาตลอด สี่ร้อย ปี
ที่ชาวฮั่นจากจีนแผ่นดินใหญ่เข้ายึดและปกครองดินแดนที่ชนพื้นเมืองเคยอาศัยอยู่มาก่อน
รวมถึงการละเมิดสิทธิ์อันมีอยู่แต่เดิมของชนพื้นเมือง
จากนี้ก็ยังสัญญาว่าจะเพิ่มอำนาจในการปกครองตนเองให้กับชนพื้นเมือง
ปรับปรุงสิทธิ์การถือครองที่ดินและฟื้นฟูประวัติศาสตร์ของชนเผ่า
และยังประกาศแนวทางจัดตั้งคณะกรรมการสอบสวน คืนความเป็นธรรมให้ชนเผ่า ซึ่งอยู่ใต้การกำกับของประธานาธิบดีโดยตรง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาชน
หลายร้อยคนก็ได้ชุมนุมประท้วงที่บริเวณหน้าทำเนียบประธานาธิบดี เพื่อเรียกร้องการคุ้มครองสิทธิ์ในการล่าสัตว์ และเรียกร้องรัฐบาลไต้หวันให้มีมาตรการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม
ผู้แทนชนเผ่ายามิอายุ แปดสิบ ปีที่เข้าร่วมพิธีก็ได้กล่าวยอมรับการขอโทษนะครับ
และขอให้รัฐบาลทำสิ่งที่สัญญาไว้ให้เป็นจริง
แต่ว่าบริเวณด้านนอกธรรมเนียบประธานธิบดีในวันนี้
ก็มีชนพื้นเมืองรวมตัวประท้วงเรียกร้อง ไม่ให้ผู้แทน สิบหก ชนเผ่าเข้าร่วมพิธีการขอโทษ เพราะมองว่าเท่ากับเป็นการยอมรับการเป็นอาณานิคมของชาวฮั่น
ไต้หวัน ไต้หวันมีชนพื้นเมืองอยู่ร้อยละ สอง จากประชากรทั้งหมด ยี่สิบสามล้านห้าแสนคน โดยชนพื้นเมืองมีอัตราการว่างงานสูงและยังได้ค่าแรงเฉลี่ยต่ำ
ขณะเดียวกันวัฒนธรรมของพวกเขาก็ถูกกลืนจากนโยบายต่าง
จากรัฐบาลพรรคก๊กมินตั๋งและการตกเป็นอาณานิคมของต่างชาติครับ